วันนี้มาเปิดศึกในยกที่สามกันครับ
น้องเพลงไปรู้จักคุณครูนับเขาได้ไง

อ้าวฮะ

ดนตรีมาเลยค่ะ แค่เพียงสมมุติว่าหยด
ดีกับเธอมาแสนนาน
คิดว่าสักวันฉันคงจะเปลี่ยน
น ร้องได้ให้
กติกาการแข่งขันนักสู้ชิงล้านทั้งสองคนที่มาประชันกัน
จะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำตามเนื้อเพลง
เพื่อสะสมเงินร่วมกันตามลำดับขั้น
ร้องถูกอยู่ต่อร้องผิดกลับบ้าน
และเงินทุนที่สะสมมาจะตกไปอยู่กับผู้ที่ร้องถูก
หากร้องผิดทั้งคู่แบ่งเงินทุนสะสมกันคนละครึ่ง
ร้องถูกต้องครบสิบยกรับไปเลยคนละหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยคนละสอง
ในสามแผ่นป้ายตลอดการด้วนกัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่ร้องผิดได้หนึ่งคำ
เปลี่ยนเพลงและเพลงเก่งของคุณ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
ถูกต้องทั้งหมดเลยนะครับไปจนถึงยกที่สิบทั้งคู่ไม่ผิดเลยนะครับ
ก็รับไปเลยครับคนละหนึ่งล้านบาทรวมทั้งสิ้นเป็นเงินสองล้านบาทครับ
เข้าสู่ยกที่สามระหว่างผู้ท้าชิงจากมุมแดงชายเล็กหนุ่มใต้ยอดนักสู้
มุ่งมั่นทำงานเลี้ยงดูผู้ชราทั้งสี่ในบ้าน
กับนักสู้หนึ่งสมัยจากมุมน้ำเงินน้องเพลงเด็กหญิงชาวมอน
ผู้มีความมานะและกระตันอยู่ใครจะเป็นฝ่ายเปิดศึกในยกนี้ก่อน

ขอต้อนรับสู่ร้องได้ให้ล้านนักสู้ชิงล้านนะครับ
รายการที่มีผู้ชมอยู่ทั่วประเทศทีเดียว
ทางด้านนี้ครับของผมคุณชายเล็กมากับภรรยาคุณปอนะครับแล้วก็ลูกชายคนโตน้องสงกราน
ที่สะสมไว้นะคะแล้วก็ครอบครัวนะคะคุณแม่ปินปินนะคะคู่แฝดนะคะที่วาธิดาและคุณครูนับแล้วก็คุณครูปื้ม
นะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ นี่ก็เรียกได้ว่าเป็นทีมงานของทางน้องเพลงเลยนะฮะเป็นทีมงาน
ที่มากันอบอุ่นหนาฝาคั่งไม่
จะเป็นทั้งครอบครัวแล้วก็คุณครูที่โรงเรียนด้วย

วันนี้มาแขนไม่แกว่งแขนนิ่ง

บ

สวัสดีครับ

น้องเพลงอยู่ไหมน้องเพลง

ลุ้นแทบแย่นั่งดูอยู่แหมเก่งจริงๆนะฮะ

เอาไป ห้าพัน บาท ห้าพันครับ

นะฮะอีกห้าพันบาท ก็สำหรับน้องเพลงนี้ครั้งที่สี่นะครับ
รับจากคุณนวัดไปแล้วสองหมื่น
ส่วนคุณชายเล็กนี่ครั้งที่สอง
วันนี้รวมเป็นหนึ่งหมื่นแล้ว

ชายเล็กผู้ท้าชิงจากมุมแดง
จะเป็นฝ่ายเปิดศึกในยกที่๓
มูลค่า สามหมื่น บาท
เห็นบอกเป็นนักสู้ชีวิตที่ไม่รู้จักคำว่านอน

แบบเก็บยางเก็บน้ำยางเก็บอะไรผมก็ไป เห็นบอกเคยโชว์มายกลด้วย
ครับเมื่อครั้งหนึ่งก็คือว่ามี กายกรรมมายากล เขามาเล่นอยู่ที่โรงเรียน เออ ยังไง ครับ
ก็เลยไปสมัครอยู่กับเขาไม่ได้ฝึกอะไรมากมาย
แต่ว่าผมครูพักรักจำเอา เห็นเขาควงถ้วยควงจาน ค่ะ
หมุนถ้วยหมุนจาน ทำได้เหรอคะ ที่เขาใช้ใช้อะไร
ใช้ไม้ควงอย่างเงี้ยเหรอฮะ ได้เหรอทำได้เหรอ ครับ ครับ
วันนี้เรามีจานมาให้ด้วยฮะอะขออุปกรณ์มาจ้ะ
นี่นะครับคือจริงแล้วเนี่ยมันต้องเป็นจานกระเบื้อง
ถูกต้องครับ นะครับแต่ว่าเรากลัวจะแตกแล้วเป็นอันตราย

ดนตรีมา นี่ เฮ้ยเก่งนะ เฮ้ย โอ้ใช้ได้ใช้ได้ฮะเก่งเก่งเก่ง เฮ้ย สุดยอด กว่าจะทำได้แบบนี้แตกไปกี่ใบ
นับไม่ได้ครับหลายโหล หลายโหล
แต่เป๊กบอกเลยว่าที่นี่คนมีของอย่าลองดี
สตรีอย่าร้องทักเพราะว่ามีคนนึงที่เรียกได้เป็นอัจฉริยะ

อย่าคิดว่าคุณครูนับคนนี้จะมีดีแค่สอนหนังสืออย่างเดียว
แล้วอาจจะคิดว่าเขามีดีแค่ร้องเพลงอย่างที่เขาร้องหรือเปล่า
คุณครู ทำให้ได้ก่อนไหมแล้วเราค่อยเก๊ก
ผมขอมอบอุปกรณ์ให้
ดนตรีมาเลยค่ะ อะดนตรีมาเลยค่ะ
ให้ควงจานไม่ใช่ควงตัวเอง
ไม่เคยผิดหวังกับครูเลยค่ะ
จนถึงวินาทีนี้เป๊กก็ยังไม่ผิดหวังนะ
ขอบคุณคุณครูด้วยนะคะน่ารักมากเลย

แสดงว่าคุณชายเล็กก็คือชอบอะไรทางนี้เหมือนกัน
สมมุติว่าเอาความฝันจริงเลยอยากเป็นอะไร
ความฝันผมผมอยากเป็นนักร้องครับ
ไอดอลในใจเลย คือป๋าเอกชัยศรีวิชัย ครับ ค่ะ
คือชอบมาก เพราะว่า ท่านทำได้ทุกภาค
โอ้เก่งจริง แกพูดได้ทุกภาค

ก็มองว่าสักวันหนึ่งอยากจะเป็น อยาก

คนเราก็มีความฝันทุกคนนะคุณผู้ชม
บางคนก็ สำเร็จตามฝันนะคะ
บางคนก็ไม่สำเร็จตามฝันแต่ว่าก็ไม่เคยท้อ
นี่คือตัวอย่างนะคะอย่างคุณชายเล็กเนี่ย
โอเคเส้นทางชีวิตไม่ได้เป็นไปตามฝัน
แต่ก็ทำหน้าที่สามีหน้าที่ลูกเขยหน้าที่ลูกได้ดีที่สุด

หน้าที่ของคุณชายเล็กคือร้องเพลงไปให้ครบสิบเพลง ครับ
ที่อื่นณตอนนั้นเราพลาดโอกาสเป็นนักร้อง
แต่ที่นี่ได้เป็นนักร้องแบบเต็มตัวแบบได้ตังค์ด้วยค่ะ
นี่ที่สำคัญนะฮะวันนี้มาเริ่มกันที่ยกที่๓
ถ้าพร้อมแล้วอินโทรยกที่สามนะครับของคุณชายเล็กมาเลยครับ
นี้ไม่ทราบว่าคุณชายเล็กพอจะไหวไหมสำหรับแนวแบบนี้ได้ไหมครับ
เพลงนี้นานแล้วนะครับ ของ ก๊อตจักรพันธ์

ได้นะคะ ถ้าไม่มั่นใจนะครับ
คุณชายเล็กก็คงจะทราบดีแล้วเรามีตัวช่วยให้นะครับ

ตลอดทั้งการชิงล้านของคุณชายเล็กและน้องเพลง
ในยกที่สามนี้คุณชายเล็กจะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ไม่ใช้ไม่ใช้ไม่ใช้ไม่ใช้ไม่ใช้ไม่ใช้ไม่ใช้

ขอให้โชคดีขอให้มีสติในการร้องเพลงนะครับคุณชายเล็ก

ยกที่สามครับเงินทุนสะสมมูลค่า สามหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
ยกที่สามเพลง มาครับ
แค่เพียงสมมุติว่าหยุดคบกัน
ใจฉันก็สั่นเหมือนคนเป็นไข้
ถ้าในความจริงสองเรามีอันห่างไกล
ผลลัพธ์ที่เกิดกับใจ ก็คงเหมือนตายจากกัน
ด้วยความรักนั้นก้าวผ่านห้องใจ
ไหว เผลอใจให้เธอเกินกัน
ขอบคุณเวลานำพาเราใกล้ชิดกัน
จากเพื่อนเลื่อนเป็นผูกพัน
เพียงก้าวห่างกันวันไหว
ขาดเธอไม่ได้ หัวใจขอสารภาพ
กดโทรศัพท์ รับช้าก็ยังน้อยใจ
อยู่ใกล้จนชินไม่อยากได้ยินคำว่าห่างไกล
ขอร้องอย่าทำร้ายใจ ด้วยการนี้ไปห่างกัน
ถ้าสิ่งใดนั้นที่ผ่านพ้นมา
หนักหนา จนเธอไร้ความเชื่อมั่น
เจ็บจนเหลืออด ก็โกรธได้แต่อย่านาน
เพราะใจที่ทรมาน
ได้มาเป็นนักร้องบนเวทีของเรามันก็เป็นส่วนหนึ่ง
ในความฝันที่ฝังอยู่ในจิตและสุดท้ายก็ได้แสดงออก
แล้วก็ไม่ได้แสดงออกให้แค่คนในห้องส่งได้เห็นเท่านั้น
ยังรวมถึงคนทางบ้านอีกหกสิบล้านคนของประเทศไทยด้วย
ได้สมหวังในสิ่งที่ฝันก็ยังมอบความสุขให้กับคนดูด้วยวันนี้มันมันอิ่มอิ่มหลายทางนะคะ
เป็นไงพี่ชายเล็กเขาร้องเพลงเพราะไหมครับ นี่นะฮะเขาอยากเป็นนักร้องนะฮะ เพราะมากเลยค่ะ
ทีนี้พี่ชายเล็กเขาสู้ในส่วนของเขาแล้วเพลงพร้อมจะสู้ในส่วนของเพลงหรือยัง
พร้อมค่ะ พี่ชายเล็กอวยพรน้องเพลงหน่อยค่ะ พี่ขออวยพรภาษาใต้ก็แล้วกัน
ได้ค่ะ สู้ๆนะน้องนะ น้องเต้าคนดี ค่ะ ค่ะ เพลงก็ตอบเป็นภาษาใต้ได้เลยพี่เบ้าเว้ย

ใจสารภาพบทเพลงแห่งความฝันของคุณชายเล็กก็จบลงไปแล้ว
ช่วงหน้าเป็นที่ของน้องเพลงที่จะขึ้นมาป้องกันแชมป์บ้างครับ
มาลุ้นให้ทั้งสองคนผ่านยกนี้ไปได้ด้วยดีกันครับ
เพลงเด็กหญิงชาวมอนจากอำเภอสังขละบุรีผู้มีความมานะและกตัญญู
ก่อนจะร้องพี่เป๊กสงสัยจังเลยน้องเพลง อืม
น้องเพลงไปรู้จักคุณครูนับเขาได้ไง
ก็คุณครูเขามาสอนใช่ไหมคะแล้วหนูก็เล่น เฟซบุ๊ก เนี่ยหนูก็เจอครูเขาก็เลยไปขอเป็นเพื่อน
แล้วคุณครูเขาก็รับ แล้วหนูก็เห็นที่ Facebook อะครูเขาชอบโพสต์เวลาเล่น TikTok
แล้วทีนี้หนูก็เข้าไปดูใน TikTok ลองไปพิมพ์ดูอ้าวนี่คุณครูเรานี่นาเอ้ย
คุณนับมีกิจกรรมอะไรในติ๊กต๊อกอะคะคุณนับ
ก็ ผมเป็นเป็นคนขี้เล่นอยู่แล้วครับก็ไป cover พวกตลกตลกอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วก็บางทีก็มีเต้นตลกตลกแล้ว เจ้าเพลงเนี่ยเขาชอบอะไรตลกตลก
เขาก็ตามกดหัวใจให้ผมตลอดเพลงเนี่ยเขาจะเข้ามาในห้องแนะแนวบ่อยครับ
ผมก็คุยกับเขาอ้าวนี่คนที่ชอบกดหัวใจให้ครูนี่ TikTok อะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็คุยกันมาเรื่อยๆแล้วก็บังเอิญว่าทางรายการเปิดโอกาสให้น้องมาใช่ไหมครับ
ก็ผอเขาเห็นว่าผมเป็นคนขี้เล่นอยู่แล้วอะไรอย่างนี้ครับ
ก็เขาเลยบอกเอ้าครูนับเดี๋ยวครูนับลอง ใช้จิตวิทยา
ทำยังไงก็ได้ให้ให้ให้เด็กสามารถไปรายการได้อะไรเงี้ยครับ พอ ค่ะ
ก็เลยมอบหมายให้มาดูแล ไม่รู้ว่าผอท่านได้ดูตอนออกอากาศไปบ้างหรือยังนะคะ
นี่คือเป็นคนติวเรื่องการร้องเพลงด้วยไหมฮะ โอ้ชื่นใจจัง ร้องเพลงด้วยครับ
แล้วตอนนี้ลูกศิษย์ก็ทำได้ดีมากเลย นะคะแล้วก็มากับครูดูผ่อนคลายด้วยเพราะว่า นะครับ
ดูเพลงแบบมีความสุขมากเป๊กปรบมือให้ก่อนเลยคือดีมากจริงๆ
แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นนะครับเราก็ยังคงอยากจะเห็นท่าเต้น ติ๊กต็อก
อยากเห็นค่ะ เต้นคู่ไหมคะครูปื้มด้วยไหมคะ นะฮะ
ขอเสียงปรบมือกับคุณครูค่ะมา
และต่อจากนี้ค่ะนี่คือแอปพลิเคชัน TikTok ในรายการของเราค่ะ
กับเพลงเมาคีล่าสัตว์ค่ะเชิญครูนับกับครูปื้มได้เลยค่ะมา

แต่ไม่รู้ผู้ปกครองจะคิดยังไงเป๊กหันไปมองแม่ของน้องเพลงแม่ทำงี้นี่

คุณแม่เอ่ยอะไรเอ่ยหัวใจหลักในแกนหลักของความเป็นครูค่ะ
อันนี้อยากให้พูดเป็นวิทยาธารไม่ว่าจะเป็นครูปื้มเองครูนับเองก็ดี
มีอะไรอยากจะพูดกับคุณครูที่ร่วมวิชาชีพเดียวกันแต่หัวใจหลักไม่ได้เป็นแบบเราบ้างค่ะคุณครู
เรามองลูกศิษย์ก่อนเป็นอันดับแรกค่ะ คือเราอะไม่ต้องไม่ได้ต้องการอะไรเลย เมื่อลูกศิษย์เนี่ยจบไปไม่ได้ต้องการที่จะรับหน้าถือตาอะไร
เพียงแค่ว่าวันหนึ่งเนี่ยเราสอนลูกศิษย์ไปแล้วเราเห็นเขาเนี่ยเจริญเติบโตไปเป็นในทางที่ดีเป็นคนดีของสังคมใช่ไหมคะ
สามารถเลี้ยงดูครอบครัวได้แค่นี้คุณมั่นใจว่าคุณครูทุกคนก็ภูมิใจแล้วค่ะ
ง่ายแค่นี้เอง คุณนับล่ะคะ
คือผมอะได้เงินเดือนน้อยก็จริงครับแต่ว่าเวลาเราเห็นเด็กอะอย่างเด็กคุยถึง อยากเล่าเรื่องอะไรสักเรื่องหนึ่งเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยครับ
เรื่องนั้นอาจจะใหญ่สำหรับเขาก็ได้อย่างเงี้ยครับเราอยากให้คุณมองเห็นเด็กจริงๆถ้าอยากมาเป็นจริงๆก็คือ ไปอ่านคำว่าผู้ให้อะครับให้ชัดเจนที่สุดแล้วก็คุณจะเป็นครูที่ดีครับ
คุณครู คุณครูทั้งสองคนพูดดีมากเลยค่ะภาพที่เต้นเมื่อกี้เราลืมไปหมดเลยค่ะคุณครู
ขอบคุณคุณครูด้วยนะคะขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากครับ
คุณนะคุณครูปลื้มครับ เอาละมาเริ่มการแข่งขันกันต่อนะครับในยกที่สามนะครับเงินทุนสะสมมูลค่า สามหมื่น บาท
ถ้าน้องเพลงพร้อมนะครับอินโทรยกที่สามของน้องเพลงมาเลยครับ
แม่ใบหน้าสดใส

คืออันนี้แค่ฟังอินโทรนะคะแต่หน้าน้องเพลงคือประมาณว่าร้องเรียบร้อยแล้ว
นี่ประมาณนั้นเลยปิติขนาดนั้นเลยเป็นไงครับเพลงนี้

ถ้าไม่รู้จักเลยเนี่ยก็คือมีโอกาสสูงมากที่จะร้องผิด

ถึงเวลาหรือยังที่จะต้องใช้ตัวช่วยนะครับ
มีทั้งหมดสามแผ่นป้ายเลือกใช้ได้สองแผ่นป้าย
ในยกที่สามนี้น้องเพลงจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ในสามแผ่นนะครับแผ่นแรกของเพลงนะครับ

มาดูกันนะครับตัวช่วยแผ่นที่สองก็คือ

ลองดูอาจดีกว่านี้ก็ได้

ตัวช่วยเพลงที่จะเปลี่ยนมาได้เลยครับ
มีรอยยิ้มมาเหมือนเดิมแต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นยิ้มแบบนั้นหรือเปล่า
เพลงคะ เพลงนี้กับเพลงที่แล้วรู้จักเพลงไหนมากกว่ากัน
เพลงนี้เป็นเพลงก้อนหินสิ้นใจค่ะ
นี่ ร้องได้ไหมคะ

ตัวช่วยมีสิทธิ์เลือกใช้อีกหนึ่งแผ่นนะครับ
เพราะฉะนั้นจะใช้หรือไม่ใช้ครับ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

สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านยกที่สามเพลง มาครับ
ดีกับเธอมาแสนนานคิดว่าสักวันฉันคงจะเปลี่ยน
เปลี่ยนให้ใจเธอยอมเห็นใจฉัน
เหมือนก้อนหินที่แสนทนถึงเจอกับลมและฝนไม่หวั่น
เธอเย็นชากันเพียงนั้นไม่เป็นไร
แต่แล้วทุกสิ่งก็ฟ้องทุกอย่างว่าเกินกำลังสู้ไหว
ก้อนหินอย่างฉันถึงวันต้องแตกสลาย
เปลี่ยนใจคนไม่รักกันเป็นแค่ฝันที่เลือนลาง
ฉันทุ่มเท ทุกอย่างเธอก็ทิ้งขว้างไป
แค่เสกคำว่ารักกันคงอีกนานและแสนไกล
ให้ก้อนหินสิ้นใจฉันก็คง
ไม่ได้ยิน
ทนจนใครก็คงใจว่าเพราะอะไรถึงทนเธออยู่
มีคนเดียวที่รับรู้คือฉัน
ยอมเอาใจไปซื้อใจคิดว่าอะไรต้องดีสักวัน
ทนจะทนเพื่อวันนั้นไม่เป็นไร
แต่แล้วทุกสิ่งก็ฟ้องทุกอย่างว่าเกินกำลังสู้ไว้
ก้อนหินอย่างฉันถึงวันต้องแตกสลาย
เปลี่ยนใจคนไม่รักกัน เป็นแค่ฝันที่เลือนลาง
ฉันทุ่มเท ทุกอย่างเธอก็ทิ้งคว้างไป
แค่เสกกลับมารักกัน คงอีกนานและแสนไกล
ให้ก้อนหินสิ้นใจฉันก็คง ไม่ได้

ตลกอะไรหนูหัวเราะอะไรหนูนึกอะไรทำไมหนูขำ
ค่ะ
ก้อนหินสิ้นใจนะครับของคุณแคทรัตการนะครับ
ละครับจบยกที่สามแล้วตอนนี้ก็ถึงเวลาเฉลยกันแล้ว
ขอเชิญคุณชายเล็กเลยครับ มาค่ะ
ถึงกับตัดสินใจใช้ตัวช่วยกันเลยทีเดียว
สำหรับน้องเพลงแถมระหว่างร้องก็เหมือนจะมีบาดแผล
งานเข้าเสียแล้วครับอย่าเพิ่งลุกไปไหน
ช่วงหน้ามาฟังผลพร้อมกันครับผม

ขาดเธอไม่ได้ หัวใจขอสารภา
เปลี่ยนใจคนไม่รักกันเป็นแค่ฝันที่เลือนลาง
เอาละครับคิดว่าจะผ่านไปได้ไหมครับยกนี้ยกที่สามแล้วเนี่ย
ของคุณชายเล็กโอเคไหมคะ ครับ

ก็ของหนูก็ห้าสิบห้าสิบค่ะ

อีกห้าสิบเก็บไว้เผื่อหน้าแตกค่ะ

มาดูกันนะครับยกที่สามนะครับเงินทุนสะสมมูลค่า สามหมื่น บาท
น้องเพลงและคุณชายเล็กร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ

ร้องได้
สาเหตุที่หนูอยากมารายการร้องได้ให้ล้านก็เพราะว่า จะได้เป็นทุนการศึกษาจะได้เรียนต่อค่ะ
ใจจริงๆอยากได้หนึ่งล้านบาทนะครับเพื่อที่จะเอาไปเปิด
ร้านของชำนะครับครับให้กับครอบครัว ยกที่สามนะครับ
เงินทุนสะสมมูลค่าสามหมื่นบาทน้องเพลงและคุณชายเล็กร้อง
ร้อง ได้ครับ
ร้องได้ในเพลงนี้ค่ะรับเงินทุนสะสมร่วมกัน สามหมื่น บาทค่ะ สามหมื่นบาทครับ
ไปไม่หยุดฉุดไม่อยู่จริงนะครับสำหรับน้องเพลงคนเก่งของเรานะฮะ
ขนาดร้องขำนี่ก็ร้องถูกทุกคำนะเกือบไป

มุมแดงจะเป็นฝ่ายเปิดศึกในยกที่สี่มูลค่า สี่หมื่น บาท คุณชายเล็กเนี่ยเห็นความสดใสของบ้านเนี่ยที่เขาทำสำเร็จ
ซึ่งตอนมาตอนแรกอารมณ์เดียวกันกับคุณชายเล็กเลย
ตอนนี้เขาสุขไปแล้วเห็นความสุขของเขาแล้วเป็นไงบ้างคะ
รู้สึกมีความสุขคือเห็นความสุขแล้วก็ยินดีกับน้องเขา

เงินทุนสะสมเป็นสี่หมื่นบาท

ที่ว่าผมไปทำงานที่กายกรรม

เพลงนี้ก็ถือว่าไหวอีกหนึ่งเพลง

ตัวช่วยล่ะครับน้องเพลงใช้ไปแล้วหนึ่งตัว
และในยกนี้นะครับคุณชายเล็กจะใช้หรือไม่ใช้ครับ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
สมมูลค่าสี่หมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านยกที่สี่เพลง มาครับ
ประตูห้องเช่า มีรองเท้าสองคู่เคียงกัน
คู่หนึ่งนั้นเป็นรองเท้าเธอพี่จำได้ดี

ไม่เคยเห็นเลยก่อนนี้แปลกใจอะไรกันนี้
หน้าห้องน้องมีรองเท้าผู้ชาย
หรือใครกันเล่า ลืมรองเท้าไว้หน้าห้องเธอ
แค่ดูเบอร์ก็รู้ว่าคนสวมหุ่นเท่าใด
ยินเสียงร้องอย่าจ้าจ้า
ลอยจากข้างใน แอบฟังจนแน่แก่ใจ
น้องมีชายแนบในห้องนอน
ใส่กลอนคุยกันสำราญเต็มที่
ห้องเช่าห้องนี้พี่จ่ายเงินค่าเช่าเดือนก่อน
พี่เป็นคนเช่าแต่เขาเป็นผู้
มานอน ปิดประตูลงกลอน
เขาคงนอนทับรอยพี่ชาย
ต้องลาห้องเช่า ไม่อยากเข้าขวางทางสวรรค์
ช่างแสบสันชะนอดวังแดแม่คนหลายใจ
แกะเงินกล่อง เช่าห้องให้น้องลองชาย
เจ้าของรองเท้าเป็นใคร ช่างยามใจ
แม่นะฮะก็อย่างที่ได้ฟังกันนะครับ
มีอยู่แค่สองคู่นะครับ
คือรองเท้าของผู้หญิงกับรองเท้าผู้ชาย

โอ้โหแบบว่าสุดยอดจริง
อยากรู้จริงว่ามันเบอร์อะไรรองเท้าผู้ชาย

ก็ร้องจบลงไปแล้วเวลาของเราก็หมดลงพอดีครับคุณผู้ชม
คราวหน้ามากันใหม่นะครับคราวหน้ามาร้องต่อกันด้วยรอยยิ้มของน้องเพลง
และความสนุกสนานนะครับ
ก็ต้องมาติดตามนะครับในร้องได้ให้ล้านนักสู้ชิงล้าน
ทางไทยรัฐทีวีช่อง๓๒แห่งนี้ที่เดียวเท่านั้นนะครับคุณผู้ชม
คุณผู้ชมค่ะจบจากรายการของเราดูกันต่อเลยค่ะ
กับรายการเกมต่อชีวิตค่ะคุณพี่เอชยามิชัยรออยู่ค่ะ
ครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ในคราวหน้านะครับ
วันนี้พวกเราทุกคนต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ห้องเช่า มี ผ่านยกที่สามไปแบบใจหายใจคว่ำ
เราต้องมาลุ้นกันอีกครั้งในยกที่สี่เมื่อชายเล็กเกิด
อาการแปลกขึ้นระหว่างการร้องเพลงแต่ผลจะเป็นอย่าง
ไรต้องมาลุ้นกันในครั้งหน้า
กลับมาติดตามเส้นทางชิงเงินล้านของสองนักสู้นี้ได้ใหม่
วันนี้ร้องได้ให้ล้านขอลาไปก่อนครับผม

ได้ค่ะเดี๋ยวหนูจะตั้งใจแล้วก็ฝึกให้มีสมาธินะคะ
ช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนด้วยนะคะ

พยายามร้องออกมาแต่มันไม่ออกค่ะเสียงมันติดอยู่ในคอ
แล้วก็เหมือนแบบหายใจไม่ค่อยออกค่ะ

เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อนไหมอาการตื่นเต้นแบบนี้

เพราะว่าเงินทุกบาททุกสตางค์สำคัญ แน่หรือพี่จ๋า บอกว่าจะมาขอมัน
อันเมื่อกี้เนี่ยไม่ใช่การร้องเพลงเป็นการท่อง

น้องเพลงและคุณชายเล็ก ร้อง
ได้เพียงหนึ่งคนครับ
ช่วงที่ป้าทำงานอยู่กรุงเทพกับลูกสาวป้าก็มีความสุขดีค่ะ
พอช่วงสงการเขาก็ขอกลับไปเที่ยวบ้านที่จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ

ต่อมาเลยค่ะ ป้ากำลังไปทิ้งขยะอยู่เพื่อนเขาโทรมาบอกว่าลูกสาวป้าถูกตำรวจจับเรื่องยาค่ะกับเพื่อนเขาแล้วก็แฟนเขาค่ะ ชมคลิปย้อนหลังได้ทาง YouTube ไทยรัฐ รับการแจ้งเตือนก่อนใคร กด subscribe และกดกระดิ่ง ครับ ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้